ดูความคืบหน้าคดีปล้นรถขนเงินของบริษัทแซมโก้นะคะ
ล่าสุดตำรวจก็สามารถจับกลุ่มแก๊งนี้ได้แล้ว
พร้อมกับรถตู้ที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ
จากการตรวจสอบก็พบว่าหัวหน้าแก๊งเคยต้องคดีฆ่าผู้อื่น
และยังอยู่ระหว่างหลบหนีการจับกลุ่ม
โดยทางผู้ต้องหาก็สารภาพว่าก่อเหตุจริงค่ะ
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสบสิบ
นำกำลังคุมตัวในออมสิน
สครีตันหัวหน้าแก๊ง นายยุทธนากิติยุทธนาวิน

ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดชนบุรี
หลังร่วมกันก่อเหตุปล้นรถขนเงินบริษัทแซมโก้
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
พร้อมกับได้ของกลางเป็นรถตู้ที่ใช้ก่อเหตุ

และเศษถุงเงินของบริษัทแซมโก้

แล้วนำไปเผาทิ้งในป่าสุสานจีน

จากการสอบสวนคนร้ายนำโดยนายออมสิน

ก่อนจะลงมือก่อเหตุสองสัปดาห์
โดยใช้รถตู้ถอดเบาะออก
เพื่อนำรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุขึ้นรถ
โดยมีนายยุทธนาเป็นคนขับ
จากนั้นก็ให้นายออมสินลงไปก่อเหตุเพียงคนเดียว

ออมสินก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเก็บไว้บนรถตู้ที่จอดรออยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
แล้วแบ่งเงินกันก่อนจะแยกย้ายหลบหนี
มาถูกจับกุมได้ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ขณะที่นายออมสินนั้นก็เคยต้องคดีฆ่าผู้อื่นเมื่อปีที่แล้ว
อยู่ระหว่างหลบหนีการจับกลุ่ม
ทั้งหมดเนี่ยกระทำผิดนะครับแล้วก็นอกจากนี้ เหตุที่เรายังไม่ได้นำผู้ต้องหาที่หนึ่งเข้ามาปรากฏตัว เพราะผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ย เราสอบปากคำอยู่นะครับ
เราสอบปากคำอยู่แล้วก็ขณะนี้ได้ไปเก็บหลักฐานบางส่วนจากตัวเขาเองนะครับ ประกอบกับ ตัวเขาเองเนี่ย
เมื่อพนักงานสอบสวน กำลังทำการสอบสวนก็อยู่เนี่ยนะครับ เขา ก็ ในเขตเมืองชลบุรีเลยครับ ใช่เป็น ร้านเสริม สวย ระยะครับเป็นร้านเสริม ได้แสดงอาการนะครับเอาหัวโขกพื้น เมื่อนำ มาปรากฏต่อสาธารณะแล้วเนี่ยจะเกิดความเสียหาย แต่ หมาย
ล่าสุดนายออมสินและนายยุทธนาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะคะ
ซึ่งทางพลตำรวจเอกปัญญาบอกว่าการลงมือก่อเหตุครั้งนี้
ดำเนินการกันเป็นครอบครัวแล้วก็เครือญาติกัน
โดยนางสาวกรวิพาเป็นภรรยาของนายออมสินอยู่กินกันมากว่า ห้า ปี
ส่วนนายโยธินเป็นน้องชายของนางสาวกรวิภาใช้บัตรประชาชนเช่ารถตู้
แล้วก็ร่วมกันว่าจ้างให้นายยุทธนาขับรถตู้ก่อเหตุ
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทค่ะ